กันที่เรื่องราวที่นี่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะฮะ
เป็นพาดหัวเลยพ่อค้าโหด

ฉุนที่ลูกค้ามาขอเปลี่ยนทุเรียน

ลูกใหญ่เริ่มเลยนะแต่ทีนี้พอเอาไปไว้

เดี๋ยวกินได้เดี๋ยวกินได้ปรากฏเนื้อมันแข็งกระด้าง
ก็เลยเอามาคืนแล้วก็โวยวายให้กับพ่อค้า
ปรากฏพ่อค้าคว้ามีดมาไล่เลยฮะ

นี้เหรอ ตาก็ยังหายากเหมือนกัน
ก็หายากคือการเงินน่ะ เมื่อวานนี้มันไม่ถูกก็ตาบอกเมื่อวาน

แล้วหนูจะเอามาเปลี่ยนได้ยังไงเมื่อวานไม่มาวันแรกมันไม่สุกวันที่สองมันสุก ไปมาอุ้ม
ค้าก็ต้องวิ่งหนีออกจากร้านเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านขายทุเรียนแห่งหนึ่ง

และทีมข่าวของเราก็โทรศัพท์ไปพูดคุยกับฝ่ายลูกค้าก่อนนะ
ลูกค้าเนี่ยก็มีนางสาวสิริยาพรอายุยี่สิบสองปีนะฮะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน

เป็นเงินตั้งพันบาทนะคุณนะ๑๐แปดสิบบาท

อีกสองลูกเป็นทุเรียนอ่อนเนื้อแข็งกระด้างเลยนะฮะ
แล้วก็ทุเรียนเนื้อเละเกินไปอีกหนึ่งลูกนะคุณนะ
คือมันอันหนึ่งแข็งอันหนึ่งเละเลยนะฮะ

คราวนี้มาที่บ้านอีก
ก็ได้ทุเรียนอ่อนกลับมาทั้งสองลูกเลยคุณ
มันเป็นการไปเปลี่ยนครั้งที่สองแล้วนะ
ทีนี้ก็ต้องเสียค่ารถค่าราขับรถไป

เหมือนเขาไม่เข้าใจเขาด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายใช่ค่ะแล้วเขาก็พูดว่าไม่เนี่ยทุเรียนเนื้อผมอะมันดี

ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่หรอกพี่แต่ว่าหนูซีเรียสตรงที่ว่าทำไมต้องยกมีดขึ้นมาข่มขู่กันเหมือนจะทำร้ายกัน
ฟังความพ่อค้าทุเรียนกันบ้าง
พ่อค้าทุเรียนบอกว่ายืนยันไม่ได้ชักมีดขู่
แล้วก็ไม่ได้หลอกลวงลูกค้านะฮะ
แล้วก็ทุเรียนถ้าเป็นทุเรียนแก่กินได้
แต่ว่าอาจจะไม่ถูกปากลูกค้าก็จะไม่รับคืนนะ

แล้วก็นัดให้ผู้เสียหายมาเคลียร์ที่ร้านต่อหน้าตำรวจ
แต่ว่าผู้เสียหายไม่ยอมมาพร้อมกับตำรวจเอง
เรื่องนี้ยังไม่จบง่ายนะต้องรอเคลียร์กันอีกนะครับ